คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องเกี่ยวกับการปรับคอรมอหน่อยนะคะ
คือหลายฝ่ายก็มีการออกมาเรียกร้องว่าอยากให้หาคนที่มีความรู้ความสามารถเหมาะสมมากกว่าจะใช้โควต้าพรรคการเมือง
เดี๋ยวฟังอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ในเรื่องนี้สวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งฮะสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ สวัสดี ครับท่าน ผู้ชมครับครับเชิญครับ ค่ะณะต้องห้ามที่
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ เดือนใหม่หนึ่ง มีนาคม ขอขีดเส้น ใต้เรื่อง การเมืองให้เห็นภาพในต้นสัปดาห์หน่อยครับ กรรมาธิการ บัญญัติ ไว้เป็นมาตรฐานที่เหมาะสมแล้วมีการ
การเมืองในสภาตอนนี้สภาปิดสมัยประชุมไปแล้วนะครับ
รอเปิดสภาวิสามัญขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เพื่อจะโหวตว่ารับหรือไม่รับการแก้รัฐธรรมนูญ ในวาระสาม ก็น่าจะเป็นวันที่สิบเจ็ดมีนาคม
ซึ่งหลักการที่ควรจะรู้ก็คือว่าการแก้รัฐมนูลที่ผ่านวาระสองนั้น
การเลือกตั้งสสรสองร้อยคนสรุปเขาใช้เขตเลือกตั้งนะครับ
ใช้เขตเลือกตั้งก็เหมือนเลือกสอสอนั่นแหละ คือแบ่งประเทศออกเป็นสองร้อยเขต
จังหวัดไหนมีประชากรมากหน่อยสี่คนห้าคนก็เป็นห้าเขต
จังหวัดไหนมีประชากรน้อยสมมุติว่าสองเขตก็แบ่งเป็นสองเขตเลือกตั้ง
เอาทีนี้คุณสมบัติผู้สมัครสอสอรอฟังไว้นะครับ
อายุสิบแปดปีขึ้นไปได้เลยครับ

จะเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยสมัครสอสอหรือเลือกตั้งเนี่ยอีกแบบหนึ่ง
แต่อายุสิบแปดปีสมัครเป็นสอสอรอได้
เขาต้องการเปิดโอกาสให้คนหนุ่มคนสาวเข้ามาร่วมร่างรัฐมนูล
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญทีนี้
มันขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลซึ่งจะวินิจฉัยกันวันที่สิบมีนานี้ด้วย
เพราะว่าคุณภัยบูลนิติตะวันยื่นให้สารรัฐมนูลวินิจฉัยว่า
การที่เขาแก้รัฐมนูลโดยให้มีสสรขึ้นมาร่างรัฐมนูลใหม่เนี่ย
มันขัดรัฐมนูลปีหกศูนย์ที่ใช้อยู่ไหม เอาทีนี้ถ้าศาลรัฐมนูลวินิจฉัยว่า
ไม่ขัดไม่ผิดทำได้อ้าวก็จะโหวตวาระสามกัน
แล้วจะนำไปสู่ขั้นตอนการเลือกสอสอรออย่างที่ว่า
แต่ว่าถ้าถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยว่าไอ้ที่ทำกันมาเนี่ยมันขัดรัฐมนูลนะ
ก็เท่ากับว่ากระบวนการที่จะให้มีการแก้รัฐมนูลที่ผ่านมา
ตั้งแต่เริ่มวาระหนึ่งลักหลักการวาระสองที่โหวตกันเป็นรายมาตรา
ทั้งหมดแปลว่าเลิกกัน เหนื่อยฟรีครับ เหนื่อยฟรี
ฉะนั้นถ้าจะแก้ให้ได้ก็ต้องไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่
ด้วยการแก้รัฐมนูลเป็นรายมาตรา อันนี้ดูเรื่องรัฐมนูลไว้หน่อยนะครับ
เราจะได้เข้าใจว่ามันผ่านมายังไงและกำลังจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วถ้าถึงวันนั้น ถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าขัดรัฐธรรมนูญ
แล้วไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ เออมันจะ มันจะเรียกแขกเรื่อง คนออกมาชุมนุมอะไรมากขึ้นหรือไม่
เดี๋ยวค่อยตามตรงนั้นกันอีกทีหนึ่ง
ประการที่สองการเมืองที่น่าเริ่มที่เริ่มต้นสัปดาห์นี้ก็ควรให้ความสำคัญกันหน่อยเรื่องการปรับครม.
ตอนนี้ก็ฝุ่นตลบที่จริงมันก็ฝุ่นตลบทุกครั้งช่วงการปรับคอรมอ
แต่ว่าคราวนี้ช็อตแรกดูกันตรงนี้ก่อน
พรุ่งนี้ประชุมครมนายกจะตั้งรัฐมนตรีที่มีอยู่แล้วนี่แหละไปรักษาการเก้าอี้ที่วางลงชั่วคราวก่อน
หลังจากนั้น จะพิจารณากันอีกทีหนึ่งที่จะตั้งรัฐมนตรีตัวจริงใส่เข้าไปในตำแหน่งที่ว่างลงทั้งหมดเนี่ยสามเก้าอี้
อันนี้ท่านผู้ชมคงทราบแล้วว่าการสองช่วยว่าการรัฐมนตรีช่วยหนึ่ง
ซึ่งกำลังลุ้นกันอย่างเข้มข้น ในพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่เท่าไหร่หรอกครับเขามีโควต้าอยู่พรรคเดียวแทนคุณคนเดียวแทนคุณถาวร
แต่ว่าในพักพลังประชารัฐเนี่ย ซึ่งต้องลุ้นตำแหน่งสองเก้าอี้ ข่าวที่ออกมาหน้าฉากนี่ดูเหมือนว่าไม่ค่อยมีปัญหาคลึกโครมเท่าไหร่
แต่ว่าหลังฉากนี่เข้มข้นมากครับ ต่อสู้กันเข้มข้นมาก เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันก็คือว่าพลังประชารัฐ เป็นพรรคที่เริ่มต้นก่อตัวขึ้นมาเป็นพรรคใหม่ๆ
มีหลายก๊กหลายแก๊งหลายกลุ่มหลายพวก เขามารวมตัวกันเพราะเขาคาดหวังว่า โดยเงื่อนไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย พรรคพลังประชารัฐต้องเป็นพรรคแกนนำตั้งรัฐบาลแน่นอน
แล้วเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยบรรดาขาใหญ่ที่คิดว่าตัวเองสมควร จะได้เป็นรัฐมนตรี เขาก็ปักธงไว้ในใจว่าตัวเองจะต้องได้เป็นรัฐมนตรี
เอาแล้วถ้าพลาดในคราวแรกก็ฝากความหวังไว้ว่าการปรับคอรมอครั้งถัดไปเนี่ย เขาก็จะได้เป็นรัฐมนตรี
คนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่แล้วก็พยายามรักษาเก้าอี้เอาไว้ คนที่เป็นรัฐมนตรีช่วยก็อยากเป็นรัฐมนตรีว่าการ คนที่ยังไม่เคยเป็นรัฐมนตรีก็อยากเป็นรัฐมนตรี
ฉะนั้นนี่เป็นสภาวะที่กำลังเข้มข้นอยู่ในพักพลังประชารัฐ
ทีนี้ประชาชนอย่างเราเรา เราลุ้นเราลุ้นอะไรยังไงครับ เราก็ลุ้นกันว่าการปรับครม.เนี่ย ควรจะได้คนที่ประชาชนมองเห็นถึงความเหมาะสม
ทางความรู้ความสามารถ มากกว่าที่จะเหมาะสมกันทางการเมือง เหมาะสมทางการเมืองก็คือว่า เป็นคนที่ คล้ายๆกับเป็นนายทุนพรรคมีเงินมีทองคอยดูแล
เลี้ยงดูสอสอแทนพรรค มีสอสออยู่ในสังกัดมากกว่าอันนั้นเรียกว่าความเหมาะสมทางการเมือง แต่ว่าความรู้ความสามารถในเชิงบริหาร
รมอทีไรเนี่ย ก็จะมีความเห็นจากแวดวง
นักวิชาการกันมาก คือกระทรวงศึกษาธิการครับ ปีนี้ก็มาอีกแล้วกรอบนี้ก็มาอีกแล้ว
มีหัวข่าวว่า หวังบิ๊กตูเลือกมืออาชีพ คุมกระทรวงศึกษา ห่วงว่าถ้าผิดพลาด ใช้โควต้าการเมือง
จะทำให้อนาคตการศึกษา อนาคตประเทศมืดมน คนคนหนึ่งที่ออกมาชัดเจนมาก
ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองฟังเหตุผลฟังข้อเสนอแนะของคุณสมพงศ์
อาจารย์สมพงษ์จิตระดับ อดีตคณะ อดีตอาจารย์คณะครุศาสตร์จุฬา
ท่านเป็นนักวิเคราะห์นักวิจารณ์ที่ท่านเห็นอยู่ในจอเนี่ย ท่านเคยบอกผมหลายครั้งว่า
การตั้งคอลโลมอหรือการปรับคอรมอเนี่ย ควรจะคำนึงถึงเรื่องการศึกษาให้มาก
คำนึงคนคนที่มีความรู้ความสามารถให้มาก วันนี้ท่านก็ออกมาพูดอีกทีหนึ่ง
ท่านบอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์เลือกคนที่มีความรู้เข้าใจเรื่องการศึกษา
โดยเฉพาะการปฏิรูป ไม่ใช่เลือกจากโควต้าการเมือง
ห้าหกปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงรัฐบาลคอสช พลเอกประยุทธ์ก็เลือกคนมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
มีทั้งทหารมีทั้งหมอและนักธุรกิจภาคเอกชน
แต่ก็ไม่สามารถบริหารกระทรวงศึกษาให้ประสบความสำเร็จได้
ดังนั้นนี่ท่านบอกว่า ครั้งนี้จึงอยากให้เลือกคนที่มีความเข้าใจการศึกษาอย่างแท้จริง
เพราะถ้าเลือกจากโคต้าการเมือง ก็อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการทำลายอนาคตประเทศให้มืดลงนี่
พวกเราท่านผู้ชมทั้งหลายคงทราบนะครับว่า
กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยพูดเรื่องการปฏิรูปการศึกษามากนะครับ
มีความพยายามมีความทุ่มเทที่จะแก้ปัญหากันมาก
แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมา มีแต่ข่าวออกมาเป็นระยะระยะว่า
เวลาเขาวัดผลทางการศึกษา เอากันง่ายในอาเซียนสิบประเทศ
เราเนี่ยหล่นตกอันดับลงมาเรื่อย
เปรียบเทียบกันในสิบประเทศเนี่ย
ล่าสุดดูเหมือนว่าเราไปอยู่อันดับที่ดับที่หกที่เจ็ด
จนกระทั่งมีคนถากถางกันว่า
ถ้าไม่ปรับเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อย

นี่หมายถึงว่าในในสิบประเทศของอาเซียนเนี่ย
การศึกษาเราจะสู้เขาไม่ได้เลย
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ท่านก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้หลายหน

ท่านก็บอกว่าท่านเป็นเป็นห่วง
ให้ความสำคัญกับการปฏิรูปการศึกษา
ท่านสนับสนุนเรื่องการศึกษา
เรื่องการจัดงบประมาณอะไรต่ออะไรเนี่ย

การตั้งรัฐมนตรีศึกษาคราวนี้
จะเป็นคำตอบอีกครั้งหนึ่งว่า
นายกเนี่ยให้ความสำคัญกับการปฏิรูป
การแก้ปัญหาการศึกษาจริงไหม
มันดูได้จากคนที่ท่านจะเอามาเป็นรัฐมนตรี
ถ้าให้เป็นไปตามโคต้าที่พักการเมือง
เขาคิดว่าเขาควรจะได้รัฐมนตรีว่าการ
เขาควรที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
แต่ว่าไม่ได้คำนึงว่ามีความรู้ความสามารถแค่ไหน
ถ้านายกเลือกคนแบบนั้นมาก็แปลว่า
สวนทางกับที่นายกพูด
อันนี้ที่คนในแวดวงการศึกษาคอยลุ้นกัน
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ